เมื่อวานนี้จู่มีเรื่องที่ทำให้หลายคนเนี่ยเกือบจะนอนไม่หลับแล้วก็เอ่ยปากว่าเซ็ง
ครับ เพราะจู่ๆมันมีข่าวมีข้อมูลออกมาบอกว่าคือก่อนหน้านี้นายกบอกว่าให้จัดงานลอยกระทงได้ใช่ไหมคะ
จู่เมื่อวานมีชุดข้อมูลใหม่บอกว่านายกสั่งงด งานลอยกระทง
ผู้ประกอบการที่เขาเตรียมตัวแล้วพ่อค้าแม่ขายที่เขาเตรียมของจะขายแล้ว
บางคนไปจองพื้นที่แล้ว บางคนจะจัดประกวดอะไรนางนพมาศอะไรพวกนี้แล้ว ไปตัดใบตองมารอแล้ว
นั่นแปลว่าอะไรคะแปลว่าไปดับฝันเขาเหล่านี้ใช่ไหม
นี่ค่ะวันนี้เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะที่มาของเรื่องเนี่ยมาจากอะไรรู้ไหม
เมื่อวานเขามีการประชุมคณะรัฐมนตรีใช่ไหมคะประชุมกันทุกวันอังคารทีเนี้ยมันมีคนคนหนึ่งที่อยู่ในคอรมอคน
คนนั้นก็คือคนที่บอกว่าจะเอาลิซ่ามาไทยให้ได้
ใช่ค่ะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเป็นคนหลุดพูดออกมานี่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
รมวหลุด หลุดปากงดลอยกระทงโอ้โหเป็นเรื่องเลยนะคะ
ก็เลยทำให้ คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกรัฐบาลตัวแทนนายก
โอ้ต้องออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่มันเป็นเรื่องที่เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
คืออะไรคะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
เดี๋ยวอะไรคุณใครเข้าใจคาดเคลื่อน
ทางที่นั่งคุยกันอยู่ในห้องประชุมคณะรัฐมนตรี

น่าจะอยู่ในห้องก็ได้พวกเราน่าจะเข้าใจอะ
แล้วกลายเป็นว่าเราเราเนี่ยซึ่งต้องรอรับข่าวสารจากท่านเนี่ยนะคะต้องทำตามนโยบายของท่านเนี่ย

ใช่ค่ะ เออเนี่ยค่ะ เราอยู่ในยุคจุดนี้แล้วจริง ๆ นะคะ
ทีนี้คุณธนกรบอกว่าคืออย่างนี้

นายกไม่เคยพูดเรื่องนี้
ยืนยันชัดเจนว่าสามารถจัดงานลอยกระทงได้
ซึ่งแต่ละจังหวัดสามารถจัดงานลอยกระทงได้
แต่ต้องเป็นไปตามมาตรการของสาธารณสุข
ในส่วนของประชาชนและผู้ประกอบการ

สถานการณ์โควิดก็ต่างกัน
เพราะฉะนั้นรูปแบบการจัดงานก็ต้องแตกต่างไป
สอดรับกับสถานการณ์ของจังหวัดของท่าน

พฤศจิกายนนี้ใครเป็นประธานคะ
ลุงตู่ ท่านนายกเหรอฮะ และอย่าลืมเชิญท่านรัฐมนตรี ท่องเที่ยว มาด้วยนะ ลุงตู่ ท่านนายกเป็นประธานใน การ จัดงานครั้งนี้ด้วยนะ คะอะ
จะได้รู้ไงรู้วันนั้นเลยว่าตกลงไม่งด
ไม่งดนะคะ ฟังจาก ปากโฆษกรัฐบาลค่ะ ฮะ
คือในเรื่องนี้นะครับผมเข้าใจว่ามัน

ท่านนายกไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันอย่างชัดเจนนะครับ
ว่าให้สามารถจัดงานลอยกระทงได้นะครับ

เข้าใจแล้วไงว่าลุง ตู่เคาะให้แล้วว่าว่าจัดได้ใช่ไหม เออ
ค่ะคืออย่างนี้ก่อนหน้านี้ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ย
ท่านพูดออกมาแล้วสื่อก็ได้ยิน
ประมาณว่าคือบางพื้นที่ยังอยู่ในพื้นที่ของสีแดงเข้ม

งดการจัดกิจกรรมลอยกระทงไปก่อน
ที่จะมีขึ้นในวันที่สิบเก้าเอาไปรวบยอด
นี่แหละเป็นที่มาของข่าวที่มันหลุดออกมาว่า
รัฐบาลสั่งงดจัดกิจกรรมวันลอยกระทง
คะ แต่ยังไม่มีเสียงท่านอย่างเป็นทางการถูกไหม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อาการนี้ถ้าเป็นภาษามวยเขาเรียกอาการเมาหมัด เมาต่อเนื่องจากลิซ่ามา แล้วตกลงใครจะมาแทนลิซ่าเนี่ย ท่านเอาเวลานี้ไปคิด ไม่รู้แล้วว่าลิซ่าไม่มา คุณยังคิดอยู่เหรอ ไม่